จำสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงที่อยู่ในจังหวัดฉะเชิงเซาได้ไหมคะ
ที่เขาชอบพูดว่าเป็นสะพานที่คนชอบไปคิดสั้น

ที่คนชอบไปคิดอุ้ยพี่อุ๋ยดูข้างสิ

คือสะพานกำลังจะอาถรรพ์กำลังจะหลอนอยู่
คือสะพานนี้เขาบอกเป็นสะพานอาถรรพ์เพราะมีผีชุดแดงหลอก
ล่าสุดมีคนกระโดดสะพานอีกแล้วค่ะ

เที่ยงคืนที่ผ่านมาตำรวจสภบางปะกงนะคะตรวจสอบ

น้ำตาลเนี่ยไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนจอดเสียบกุญแจทิ้งไว้

เขาบอกโอ้เห็นแบบนี้ใจไม่ดีเลย
เพราะว่ารักษณะทุกรายที่มาก็อาการนี้แหละ
เจอมอเตอร์ไซค์แต่ไม่เจอคนขี่
โดยรอบมีรองเท้าผ้าใบสีขาว
กางเกงขายาวขวดน้ำพลาสติก

มีบัตรประชาชนระบุชื่อนายพีรพัฒน์วางอยู่

เดินเปียกน้ำตัวเปียกปอนเดินเข้ามาหาเลย
บอกผมเองครับพีรพัฒน์
เอ้ายังไงอะ ร้อนเหรอหรือยังไง

เขาบอกเขาเนี่ย อาศัยอยู่ในซอยวัดบัวโรยที่อำเภอบางเสาทงสมุทรปราการ
เขาได้ยิน ได้ยินเสียงค่ะ
เสียงผู้หญิงบอกไปเล่นน้ำกันเถอะ
ผู้หญิงชวนไปเล่นน้ำแล้วบอกเส้นทางเหรอ
เขาก็ขี่มาตามเสียง

ใช่ ขี่มาเรื่อยตามเสียงจนถึงกลางสะพาน

ขี่รถมาตามเสียงสามสิบกิโลเมตรไม่พอกระโดดน้ำตามเสียงด้วย

แล้วเขาบอกช่วงที่อยู่ในแม่น้ำนะโอ้โห

เขาก็พยายามยื้อยุดว่ายน้ำไป

พยายามจะดึงฉุดลากเขาจมไปสู่ก้นพื้น

แต่ก็มีเสียงผู้ชายแทรกขึ้นมา
บอกไม่ได้ต้องช่วยเขา

ทะเลาะเถียง ผู้ชายบอกไม่ได้ต้องช่วยเขา

ตัวเขาเองก็พยายามตะเกียกตะกายขึ้นสู่ผิวน้ำ

หันไปมองจุดที่ตัวเองกระโดดลงมา

เขาว่ายน้ำตีกันเชียงเข้าฝั่ง

แล้วไอ้มือพวกนั้นน่ะไอ้ผู้ชายผู้หญิงที่เถียงกันอยู่อะ

ไปคุยกันที่บางประกงสพบางประกงก่อนว่าตกลงยังไง

ก่อนที่จะได้ยินเสียงผู้หญิงก่อนที่อะไร

ก่อนที่จะได้ยินเสียงผู้หญิงก่อนจะขี่รถมา

ดื่มน้ำท่อมไอ้ที่เห็นวางอยู่ข้างขวดที่มันเหลืออยู่นิด
คือเขาดื่มไปเกือบหมดแล้ว

มันมันอาจจะได้ยินเสียงจากเพราะเราดื่มน้ำกระท่อมหรือเปล่าพีรพัฒน์

คือจริงผมก็อยากเลิกดื่มนะคะคุณตำรวจ

เพราะว่าผมมักจะมีอาการหลอนหูแว่วตลอดเลย
นี่ผมเคยจะฆ่าตัวตายหลายครั้งแล้วแต่มันไม่สำเร็จ

แล้วที่ว่าจะฆ่าตัวตายไหนคะมันเกิดจากอะไรอะ

ผมขายของไม่ดีครับ

ผมก็เลยยิ่งเครียดอยู่แล้วด้วย

ลูกแมวที่มากัดแขนผมผมบีบคอมาเลยครับ

คือหมายถึงว่ารู้สึกผิดที่บีบคอแมว
ผมก็เลยไปซื้อออกซิเจนมาใส่ให้กับแมว อุ้ย

ขายของไม่ดีจนไปทำแมวตายอะ

สรุปเล่ามาตั้งนานเนี่ยแมวตาย

คุณผู้ชมที่เราเล่ามาทั้งหมดนี้จุดจบเรื่องนี้ไม่มี
แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เห็นได้เนาะว่า
น้ำกระท่อมเนี่ยบางทีดื่มมากไปมันอาจจะทำให้หลอนแบบนี้ได้
คือไม่รู้ว่าตำรวจถามหรือเปล่าว่าขวดที่เท่าไหร่แล้ว
เนี่ยคือเราคิดว่าตำรวจอาจจะบอกเราไม่ละเอียดหรือยังไง
แล้วก็เลยบอกไก๊ไก๊ไปคุยให้หน่อยได้ไหม
ส่งไกด์ธนกรไปค่ะไป

ไปสะพานเทพหัสดินที่เป็นจุดเกิดเหตุสะพานบางประกงนั่นแหละ

ก็ไม่รู้ว่าจะเจอผู้หญิงชุดแดงไหม
ใต้สะพานมันมีสารเจ้าสีขาว

พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมา

นี่พระแม่ธรณีบีบมวยผมใช่ไหม

นี่ไง ผู้หญิงชุดแดงเห็นนะยัง

แขวนอยู่ใต้ต้นไม้ค่ะ

บอกว่าเที่ยงคืนเนี่ยผมขับรถกลับบ้านก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมบนสะพานมันมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่
ก็รู้สึกว่ามันท่าไม่ดีแล้วอะลงไปดูก็ไม่เจอเจ้าของรถก็เลยรีบแจ้งตำรวจก่อน
พอแจ้งตำรวจกำลังเดินมองด้อมมองหาหากันอยู่เลย

แล้วก็เล่าอย่างที่ที่ที่ฉันเล่าไปเมื่อกี้นี้ค่ะ
เล่าแล้วค่ะอ๋ออ๋อแต่ว่ามันมีประโยคใหม่มา

ทำไมไม่ตายตายไป

ว่ายน้ำคือตีกันเชียงไปขึ้นกระชังปลา

เขาบอกมีคนช่วยดึงตัวเขาขึ้นมาเหรอ ฟัง

เขาว่าตรงนี้เขาว่าอาถรรพ์อะไรหรือมันยังไงอะพี่ทำไมต้องเป็นตรงนี้
ก็น่าจะเป็นตำนานครับ

แบบที่ที่เขาว่าครับที่เขาว่ากันมานาน
ส่วนมากก็จะเป็นทั้งขาเข้าขาออก
ที่จะมายืนเรียกยืนโบกคนให้โดดน้ำเหรอ

เปอร์เซ็นต์ที่ประมาณสิบลายจะรอดสักกี่ลายถ้าโดดอย่างนี้
พี่เปอร์เซ็นต์มันไม่น่าจะมีรอดครับ

คุณแม่ของพีรพัฒน์แม่บอกว่า
ตัวที่โรงพยาบาลศรีธัญญาแล้ว
เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยลูกชายมีอาการหูแว่วแล้วก็หลอน

สาเหตุคิดว่าน่าจะเพราะถูกแฟนบอกเลิก
แต่อีกสาเหตุนึงนี่น่าจะเป็นสาเหตุหลักมากกว่าค่ะ ครับ
คือพีรพัฒน์เนี่ยอายุเขาคือยี่สิบสามนะ
ปัจจุบันนี้วันที่เจอเขาในยี่สิบสามนะ
แต่แม่บอกลูกแม่ดื่มน้ำกระท่อมมาตั้งแต่อายุสิบเจ็ด

บำบัดรักษาก่อน แม่ก็เล่าว่าที่ผ่านมา

กระโดดสะพานข้ามแม่น้ำบางประกงเอ่ย
กระโดดลงจากท้ายรถมอเตอร์ไซค์เผื่อนเอ่ย
เมื่อคืนลูกมาขอเงินหกสิบบาทจะไปซื้อน้ำกระท่อม
ความรักลูกอะเนาะแม่บอกแม่ก็ไม่ได้อยากจะให้
แต่แม่ก็ใจอ่อนก็ให้ไปนี่ไง
เกือบตายแล้วเนี่ย ใช่เริ่มแรกที่เป็นนี่คือแฟนเขาแฟนเขาขอเลิก อ๋อเป็นเพราะแฟนเลิก ใช่
แฟนขอเลิกเลยทีเนี้ยตอนนั้นทำประชดแฟนบอกว่าโทรไปบอกแฟนว่าจะกระโดดน้ำบางปะกงแต่เขาไปนะ มีแฟนเขาก็เลยโทร
มาบอกแม่ แม่ก็เลยตามไปทันเขาเห็นแม่เขาก็เลยกลับรถเลยแต่เมื่อคืนเนี้ยมันรู้สึกว่า มันแบบเขายังเมากระท่อมอยู่เขาจะกินกระท่อมไปขวดนึงประมาณ
ลิตรมั้งเริ่มแรกอะประมาณสักสองทุ่ม
เอาเป็นว่าตอนนี้พีรพัฒน์อยู่ในความดูแลของแพทย์ในโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ
อันนี้ต้องจริงก็ฝากเป็นอุทาหรณ์แหละ
คือบางคนบางทีเวลาเรานำเสนอข่าวเรื่องดื่มน้ำกระท่อม

น้ำกระท่อมไม่ได้ทำให้คลั่งน้ำกระท่อมไม่ได้ทำให้หลอน
ก็เนี่ยค่ะมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้
แล้วก็ฝากถึงพ่อแม่ผู้ปกครองหรือใครก็ตาม

คือบางทีมันส่งผลนะมันทีละเล็กทีละน้อยแต่สะสมอย่างนี้ค่ะ
คือแต่ละคนปริมาณการดื่มเข้าไปเราก็ไม่รู้ใช่ไหม

คนนี้เขาห้าปีอะห้าปีถ้าฟังจากแม่คือทุกวันด้วยซ้ำมั้งเนี่ย

ใช่ไหมรักษาให้หายนะ